กองทัพเกาหลีใต้เตรียมใช้มาตรการที่แข็งกล้าวนะครับ
หากเกาหลีเหนือยังคงแสดงท่าทีคุกคามและทดลองนิวเคลียร์ต่อไป
โดยไม่ฟังมติจากนานาชาติ
โดยประกาศว่าพร้อมที่จะโจมตีเกาหลีเหนือให้หายไปจากพื้นที่
พร้อมกับสังหารในคิมจองอุ่นผู้นำเกาหลีเหนือไม่ว่าจะซ่อนตัวอยู่ที่ใดนะครับ
หลังจากที่เกาหลีเหนือเดินหน้าทดสอบอาวุธนิวเคลียร์เป็นครั้งที่ ห้า
เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาโดยไม่สนใจท่าทีจากนานาชาติ
กองทัพเกาหลีใต้แสดงท่าทีแข็งกล้าวต่อการกระทำครั้งนี้
โดยมีรายงานว่ากองทัพเกาหลีใต้เตรียมแผนจะใช้ขีปนาวุธ
ตีให้กรุงเปียงยางหายไปจากแผนที่
นายคิมจองหุ่นผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือซ่อนตัวอยู่
เกาหลีเหนือยังยืนกรานจะทดสอบอาวุธนิวเคลียร์อีก

อยากให้เกาหลีใต้สร้างระบบต่อต้านอาวุธนิวเคลียร์เป็นของตัวเอง
ซึ่งผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธนิวเคลียร์เห็นตรงกันนะครับว่า
สิ่งที่จะใช้ต่อต้านอาวุธนิวเคลียร์ได้ดีที่สุดก็คือการใช้อาวุธนิวเคลียร์เช่นกัน
แต่ก็ยังคงมีเสียงคัดค้านตามมาเพราะไม่ต้องการให้เกาหลีใต้ถูกมองว่า
เมิดจุดยืนในการต่อต้านการใช้อาวุธนิวเคลียร์
ขณะที่นางสาวปาร์คกึนเฮประธานธิบดีเกาหลีใต้กำลังพยายามจะโน้มน้าว
ให้ผู้นำพักต่างเลิกคัดค้าน
การนำระบบป้องกันขีปนาวุธของสหรัฐเข้ามาใช้งาน
เพื่อเป็นหนทางในการตอบโต้เกาหลีเหนือ
ซึ่งที่ผ่านมาการเดินหน้าตอบโต้เกาหลีเหนือ
มักจะถูกต่อต้านทั้งจากภักดิ์ฝ่ายค้านและประชาชนในพื้นที่
ทำให้เกาหลีใต้ต้องล้มเลิกมาตรการตอบโต้ที่รุนแรงมาแล้วหลายครั้ง
ล่าสุดก็มีรายงานนะครับว่าเกาหลีเหนือก็พร้อมที่จะทดลองนิวเคลียร์ครั้งที่ หก ได้ทุกเมื่อ
กล่าวเย้ยหยันและหัวเราะเยาะสหรัฐ
แม้จะออกมาตรการคว่ำบาดเกาหลีเหนือแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้
โดยยืนยันว่าเกาหลีเหนือต้องเพิ่มศักยภาพของอาวุธนิวเคลียร์ในประเทศต่อไป
เพื่อปกป้องศักดิ์ศรีและป้องกันภัยคุกคามจากสหรัฐ